ต่อด้วยอุบัติเหตุที่ระยองครับอันนี้เนี่ยเป็นรถกระบะขนแรงงานเมียนมามาสี่คนครับ
ค่ะ ปรากฏว่าเสียหลักตกร่องน้ำไปโอ้โหแล้วตอนจังหวะตกลงไปสามคนเป็นผู้ชายนะ
ถูกช่วยเหลือมามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง กู้ภัยช่วยเหลือมาแล้วดูอาการเธอ ค่ะ
ฮะ มีหนึ่งคนติดอยู่ในรถเนี่ย คนไทยพี่ ตั้งสติก่อนครับตั้งสติก่อน ฮะ
เสียงกรีดร้องของเธอด้วยความเจ็บปวดนะครับร้องมาไม่เป็นภาษาเลยฮะ
หนึ่งในผู้ประสบเหตุครับที่อยู่ในรถกระบะที่ถูกชนไปจนตกหนองน้ำนี่แหละ
ค่อยถูกลำเลียงตัวขึ้นมาสภาพสะบักสะบอมจริง
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถกระบะที่ประสบเหตุเนี่ยตอนมันจมนะ ล้อมันชี้ฟ้านะคุณน้ำแข็ง

โอ้โหเหตุเกิดสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองบนถนนสายสามสิบหกตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองครับ
เป็นกระบะสีแดงที่โดนพลิกชนโดนชนพลิกคว่ำไปนะฮะ
พลเมืองดีในเหตุการณ์เนี่ยช่วยเหลือผู้ชายมาได้สองคนก่อนช่วยมาได้อย่างปลอดภัยยังรู้สึกตัวดีครับตอนกู้ภัยมาถึงก็ให้การช่วย
ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้ออกมาได้แต่ก็อย่างที่เห็นคืออาการเธอตกใจอย่างหนักเลยนะกรีดร้องใหญ่เลย
แต่ยังมีผู้ชายอีกคนนึงยังติดอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้สลิงดึงรถขึ้นมาก่อนฮะ

ผู้ชายอีกคนที่ติดอยู่ในรถเนี่ย ยังไปช่วยออกมาไม่ได้
นี่ค่อยพลิกออกมาจากล้อชี้ฟ้าเอามาคว่ำไว้ปกติ
พอนำตัวเขามาทำ ซี พี อาร์ ครับทำอยู่ สามสิบ นาที

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลระยองล่าสุดอาการยังโคม่าครับ
คนเจ็บทั้งหมดเป็นชาวเมียนมา
ทีนี้คุณวิศนุครับเล่าว่าเขาขับรถตู้
ไปรับพนักงานจากอำเภอบ้านค่ายสามคน
เพื่อไปส่งบริษัทมาถึงที่เกิดเหตุนี่แหละ
แล้วรถกระบะสีแดงถูกรถยนต์อีกคันที่ขับตามมาพุ่งชน
กระบะเสียหลักมาเฉียวรถตู้ของเขา

เขานี่รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลยครับพลเมืองดีที่อยู่แถวนั้นก็มาช่วยกัน

แต่รถยนต์ที่ขับชนไปหนีไปแล้ว

ต่อมาพลเมืองดีไปสกัดจับรถยนต์คู่กรณีที่ขับหลบหนีไปได้ ค่ะ
รถคันนั้นเนี่ยห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสามกิโลครับ
เป็นกระบะตู้ทึบทะเบียนหนึ่งหนึ่งห้ากรุงเทพ
มีร่องรอยถูกชนไปด้วยฮะนี่

คนขับชื่อว่านายธนกฤษอายุห้าสิบสองปี

เขาดูไม่พอใจด้วยนะตอนที่นักข่าวไปพยายามถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวเนี่ย

ธนกฤษตอบยังไงไปฟังด้วยกันฮะ
แล้วเรามายังไงเรามาหลังสุดใช่ป่ะ เดี๋ยว ถ้ามาถามผมอย่างเงี้ยไม่พูด ไม่แต่แต่คิดว่าเราไม่ผิดใช่ป่ะ ผมจะบอกว่าผมไม่ผิดไม่ได้แต่ผมถามว่าทำไม

ผม ไปดูกันชนหน้าดิ ผมชนเขาหรือว่าเขาชน
ผม รถกระบะนะ ก็ไปดูกันชนหน้ารถผมเท่านั้นแหละ ผมถามว่าที่เขาลงเพราะอะไร
เขาปาดหน้าผม ผมได้ไปชนเขา

ก็ไปดูกันชนหน้าผมเท่านั้นแหละ
เข้ามาปาดหน้าผมคุณมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
ครับเราก็ฟังความทุกด้านนะ
ตำรวจเนี่ยคุมตัวเขาพร้อมกับรถเขาไปสอบสวนที่สภ.เมืองระยองครับ
รวมไปถึงนายวิศนุคนขับรถตู้ด้วย
และจะต้องรอให้คนขับกระบะสีแดงเนี่ยอาการดีขึ้น
แล้วเดี๋ยวจะเรียกมาสอบสวนก่อนจะรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อหาตัวฝ่ายที่ผิดเนี่ยมาดำเนินคดีต่อไปครับ